ส่วนความคืบหน้าที่มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปร้องเรียน
บอกว่าอยากจะให้ลื้อถอนบ้านพักสี่สิบห้าหลัง
ซึ่งเป็นบ้านพักของข้าราชการตุลาการสารอุทธรภาคที่ห้า
ที่บอกว่าไปบุกลุกพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะแม่ทัพภาคที่ สาม ได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปเสวนานะคะ
กับคนในพื้นที่เองแล้วก็คนที่มาร้องเรียน
รับมาแล้วนะคะขั้นตอนหลังจากนี้ไปก็คือจะตั้งคณะกรรมการ
มีความจำเป็นมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะลื้อถอนส่วนใด
คือมันมีสามส่วนแต่ส่วนที่สร้างไปแล้วเนี่ย

และส่วนที่ลื้อถอนได้จะลื้อถอนได้หรือไม่
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

พื้นที่ส่วนแรกเป็นการจัดตั้งสำนักงานสารยุติธรรม
พื้นที่ส่วนที่สองเป็นการก่อสร้างสถานที่พักที่มีปัญหาอยู่เนื่องจากประ
เขาไม่เห็นด้วย ใช่ค่ะ และพื้นที่ส่วนที่ สาม ส่วนนี้ทำอะไรไม่ได้ ถึงจะมีการขออนุญาต โครงการนี้เกิดก่อนรัฐบาลนี้ที่จะเข้ามา แต่ ส่วนที่สองเนี่ยมีปัญหานะ นายก
แต่รัฐบาลต้องแก้ไขให้เกิดความชัดเจน
ให้เป็นไปตามกฎหมายและตามที่ประชาชนต้องการ

เสียดายที่ผ่านมามีการก่อสร้างเป็นไปตามขั้นตอน
ทุกอย่างมีสัญญาจะไปรื้อทั้งหมดคงลำบาก
รัฐบาลก็เลยได้ให้คอสชและกองทัพภาคที่สามกระทรวงมหาดไทย
ไปทำความเข้าใจกับกลุ่มที่คัดค้านว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ส่วนเจ้าของที่ทำไปแล้วเนี่ยนะคะสำนักงานศาลยุติธรรม
จากการหารือขั้นต้นคงไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
แต่ส่วนปัญหาเรื่องที่พักเนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ว่า
มันเป็นการอนุมัติงบประมาณของรัฐไปแล้วนะในช่วงที่ผ่านมา
แล้วก็ก่อสร้างมาตลอดหลายปีมาแล้วล่ะจนใกล้จะเสร็จแล้ว
อันนี้มันมีสัญญากันระหว่างรัฐกับกับผู้ก่อสร้างใช่ไหม
อันนี้ก็มันมีโอกาสที่จะมีการฟ้องร้องกันตรงนี้นะครับ
คราวนี้เราจะมาแก้กันยังไงอะผมก็บอกว่าเอ๊ะ
ไปคิดดูที่ว่า หลายคนก็เสนอมาให้ทุบทิ้งเลยใช่ไหม

แต่ทุบทิ้งแล้วงบประมาณที่ใช้จ่ายตรงนี้ไปล่ะทำยังไง
งบประมาณภาครัฐเนี่ยมันไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ

นายกบอกว่าต้องไปดูนะว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นได้หรือไม่
หรือให้ประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือไม่
เพราะสารคงใช้ไม่ได้แล้วเนื่องจากประชาชนออกมาประท้วง
แต่ก็บอกประชาชนขอให้ใจเย็นอย่ามาเดินขบวนกันอีกเลย
คุยกันให้รู้เรื่องว่าจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรดีกว่า
ถ้าทุบทิ้งทำง่ายแต่ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องของงบประมาณ
นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญและตอนนี้ก็ให้กองทัพเข้ามาดู

ซึ่งพลเอกเฉลิมชัยศรีธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่า
ได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สามแล้ว
ข้อสรุปสำคัญคือการรื้อบ้านพัก สี่สิบห้า หลัง
แต่ทีนี้ในแง่ของกฎหมายคืองบประมาณอีกกว่า สามร้อย ล้านบาท คนส่วนใหญ่นะครับ
สร้างบ้านพักไปและต้องทุบทิ้ง

ก็เลยได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบรายละเอียดว่า
มีความจำเป็นต้องลื้อในส่วนไหนบ้าง
และให้รายงานข้อสรุปในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ถ้าสมมุติว่าไม่รื้อไม่รื้อเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ไหม

บอกว่าเอาไปทำอย่างอื่นเช่นการสร้างศูนย์เรียนรู้
มีการปรับภูมิทัศน์ให้สอดรับกับพื้นที่
บอกว่าเรื่องนี้ก็อาจจะทำได้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลา
ก็คือระยะหนึ่งจะต้องคิดกันก่อนว่าเอาไปทำอะไรดี
ทั้งหมดต้องผ่านกระบวนการของประชาชนในพื้นที่
คิดว่าทางศาลไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
ขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับผู้ประกอบการ
ควรต้องดำเนินการให้ได้ข้อยุติเสร็จสิ้น หนึ่งถึงสอง เดือนนี้
และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ไขปัญหาค่ะ
ส่วนกระแสต่อต้านที่รุนแรงขึ้นนะคะส่วนตัวก็คือ
พลเอกเฉลิมชัยยอมรับนะคะ
เห็นว่าในพื้นที่กำลังประเมินอยู่
คิดว่าท้ายสุดแล้วจะต้องลงเอยในจุดที่เหมาะสมนะคะ

กล่าวว่าเรื่องนี้ป่าและคนต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ค่ะ
โครงการนี้เดินหน้ามาค่อนข้างไกลแล้ว
จะยกเลิกโครงการก็ยังเป็นข้อถกเถียงว่าทำได้หรือเปล่า
โดยพลเอกวิทยาวัฒน์ยังได้อัญเชิญพระบรมราชวาส
ในหลวงราชการที่เก้าที่ระบุว่า

หากทุกฝ่ายยึดหลักนี้จะมีข้อตกลงร่วมกันได้ค่ะ

ถ้านำเอาพระราชบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ราชการที่เก้า ว่ากฎหมายนั้นไม่ใช่ตัวความยุติธรรม

ในการรักษาและอำนวยความยุติธรรม
การรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินนั้น
ก็ต้องดูเรื่องของศีลธรรมจัญญาเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย

หน่วยงานที่กำลังเจรจากันอยู่เนี่ย

บรรลุข้อตกลงด้วยกันนะครับ

ล่าสุดก็จะเป็นกลุ่มศิลปินชาวเชียงใหม่ค่ะ
เขาแต่งเพลงขึ้นมาชื่อป่าแหว่งประชด

พร้อมนำเนื้อร้องและทำนองมาโพสต์ในสังคมโซเชียล

แล้วก็เล่าถึงการบังคับใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐาน

แต่เว้นการรื้อและการทุบบ้านพักตุลาการที่อยู่เชิงดอยสุเทพค่ะ
คนรวยอยู่ ยิ่งดูแลยิ่งหดหูใจ มันคิด
ยังไงไม่รู้ เงินเดือนละมันก็แพงน่าดูยังมาสร้างบ้านหรูให้ นะฮะก็เป็นการร้องเพลงประชดซะเลยนะฮะ